อันนี้ความจริงอยากเอาสีสันมาให้คุณผู้ชมดูผ่อนคลายบ้าง
แต่ไม่รู้ว่าข่าวนี้ถ้าเกิดคุณผู้ชมเงยหน้ามองจอ
ไม่รู้ว่าจะผ่อนคลายหรือว่าจะหลอนไปด้วย

ต้องช่วยกันดูค่ะเพราะเขาแฮชแท็กว่าศรีสะ เกษ ครับ
แต่คนก็ถามว่าเอ๊ะผู้ชายคนนี้เขาศีรษะโก
คือศีรษะหัวมันหายไปไหนหรือเปล่า

เออเดี๋ยวคุณจ้องดูนะดูพร้อมกันค่ะ

คุณเห็นเหมือนที่ดิฉันเห็นหรือเปล่า

แล้วเขาก็แฮชแท็กว่าศรีสะเกด

ใครที่ดูอยู่โดยเฉพาะในไลฟ์แชทเนี่ย

เพราะคนแสดงความคิดเห็นเยอะเลยค่ะ

ว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีหัวไม่มีเงาจริงต้องไปทำบุญนะ
บางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ใช่หรอก
พี่เขายืนหันหลังแล้วก็ก้มหัวหรือเปล่า

มันถึงขั้นมีการจำลองเหตุการณ์
เหมือนกับมาเฉลยคำตอบของคลิปนี้

อันนี้เขาลองดูเขาลองดูลองดูขอฟังเสียงหน่อยค่ะ

ใครว่าเขาหันหลังอยู่มั่งครับขอเม้นต์มาหน่อยนะครับผม
ผมว่ายังไงก็หันหลังครับไม่เชื่อดูนะครับ
ดูช่วงช่วงช่วงที่เขาหันหลังนะครับผม
ผมว่าเขาหันหลังอะดูดิเขาถือขวดเห็นป่ะ
แล้วจะเห็นมือข้างซ้ายเขาจะแบบด้านนี้จะเห็นด้านตรงนี้
ดูเอาครับ ยังไงก็หันหลังครับ หันหลังร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม
หันหลังร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดคิดแบบนี้คำถามที่ดิฉันถามต่อ
แล้วเงาล่ะทำไมถึงไม่มีเงาคุณอยากรู้ไหม

เดี๋ยวลองดูอีกคลิปหนึ่งค่ะ สังเกตดูทำไมไม่มีเงาล่ะ
เงาหัวใช่ไหมครับ สังเกตดูง่ายๆเลยครับ คนก้มหัวครับ
ไฟไฟลงมาจากด้านด้านบนด้านทะแยงข้างนะครับ
ส่องจากด้านหลังมายังไงก็ไม่เห็นเงาหวยครับ

เออตัวบังหัว แต่ว่าล่าสุดเจ้าของคลิปทางต้นโพสต์เนี่ยเขาออกมาเฉลยนะ ครับ
ว่าผู้ชายที่ยืนอยู่ตรงหน้าตึกเนี่ยจริงเขามีหัว
เพียงแต่แกจะก้มหัวเดิน

ใช่แล้วก็ก้มแบบต่ำมาก
ทีนี้คุณผู้ชมเจ้าของคลิปเนี่ยเขาไปตามหานะ จนเจอตัวแล้วเนี่ยครับ

ใช่ตอนเจอตัวนี่คุณเห็นไหมคะเขาเอาอาหารไปฝากด้วย
แล้วก็ยกมือไหว้พี่ขอโทษที่เอาคลิปไปโพสต์ลงในโซเชียล
โดยที่ ตัวเจ้าตัวไม่รู้เรื่องเลย
นี่เขาลักษณะท่าเดินของเขาคือก้มหัวต่ำอย่างนี้เนอะ
ใช่ค่ะเนี่ยด้วยความที่ลักษณะท่าเดินเนาะ ใช่ ก็เลยเป็นคนนะ
เป็นคน ใช่ สรุปนะ ไม่ใช่เรื่องผี
เพียงแต่ว่ามุมภาพมุมกล้องการก้มหัวอะไรอย่างนี้